วันนี้เกิดเหตุคนร้ายบุกเข้าไปในธนาคารกรุงเทพสาขาย่อยชะอำ
จังหวัดเพชรบุรีเมื่อกลางดึกนะครับ
ก่อเหตุด้วยวิธีการที่แยบยนต์ตัดสัญญาณเตือนภัยทุกชนิด
ขโมยเงินสดไปได้กว่า สิบ ล้านบาท

ใช้เวลาทั้งหมดเพียง สามสิบ นาที
คาดว่าจะมีคนร้าย สาม คน
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ประตูเหล็กหลังตึกร้านขายไอศครีม
ข้างธนาคารกรุงเทพสาขาย่อยชะอำ

เปิดทางขึ้นไปบนดาดฟ้าชั้นสาม

ซึ่งมีเงินสดทั้งสกุลไทยและต่างประเทศ
ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ล้านบาทไปจนหมด

นำอุปกรณ์ตัดทางเปิดตู้เซฟตรวจสอบ
พบว่ายังเหลือเงินสดอีก หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท

พบลักษณะการก่อเหตุของคนร้าย
ที่คาดว่ามีไม่ต่ำกว่าสามคน
ขั้นตอนแรกคนร้ายตัดกุญแจประตูบันไดทาง

ก็ปีนข้ามผนังกั้นห้องเล็กบนดาดฟ้าชั้น๓

แล้วทำลายกุญแจประตูกั้นดาดฟ้าของตึก

ด้วยการทำลายเซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิด

ที่ลิงก์ข้อมูลแจ้งเตือนไปยังสถานีตำรวจภูธรชะอำ

เข้าไปกวาดเงินสดก่อนหลบหนี

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรชะอำบอกว่า

ทางหน้าธนาคารและบริเวณโดยรอบ

เป็นรถกระบะยี่ห้ออีซูซูตอนครึ่ง
สีบรอนเงินไม่ทราบหมายเลขทะเบียน

รถต้องสงสัยขับไปจอดใกล้ธนาคาร

จากนั้นเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาเศษ

กระทั่งเวลาสองนาฬิกาห้าสิบนาที

โจรกรรมประมาณ สามสิบ นาที
และขณะลงมือกล้องวงจรปิดในธนาคารจับภาพชายสวมหมวกปิดบังใบหน้าใส่เสื้อคลุมแขนยาวได้หนึ่งคนก่อนกล้องถูกทำลายพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์จึงประชุมร่วมกับชุดสืบสวน
นำภาพวงจรปิดทั้งหมดไปวิเคราะห์พฤติกรรมและลักษณะของคนร้าย
ประกอบกับข้อมูลจากการสอบสวนพยานแวดล้อมและคำให้การของเจ้าหน้าที่ธนาคาร
เพราะปกติจะต้องนำเงินฝากส่งสำนักงานใหญ่ทุกวัน
แต่เนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดยาวจึงเตรียมฝากส่งในวันทำการถัดไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน